ในช่วงนี้ไปดูผลกระทบจากพายุโพดุลกันต่อ
คุณผู้ชมยังสร้างความเดือบร้อนให้กับพี่น้องทั้งเหนือและอีสาน
ก็โรงเรียนต้องปิดการเรียนการสอนหลายแห่งเป็นการชั่วคราว
ประชาชนต้องนอนบนถนนสี่วันแล้ว

เริ่มดูที่กาลสินกันก่อนคุณผู้ชม
เป็นกลุ่มชาวบ้านเดือดร้อนจากน้ำท่วม
สิบชุมชนในเขตเทศบาลเมืองกรสิน
อบพยพไปนอนบนถนนแบบนี้แหละครับ
เอาเต็นต์ไปเอาผ่าใบไปกางไปขึงเอาไว้
ป้องกันยุงป้องกันแมลงแบบนี้นอนกันตามอัตภาพ
ก็สี่วันแล้วอยู่ที่บริเวณซอยจารุพัฒนาตั้งแต่สามสิบสิงหาคม

ด้วยการกางเต็นต์ติดตั้งหลอดไฟให้ชาวบ้านได้พักผ่อนเป็นการชั่วคราว
ชาวบ้านยอมรับปีนี้น้ำท่วมสูงกว่าปีหกศูนย์
แล้วก็มาเร็วไม่ถึงชั่วโมงแป๊บเดียวท่วมเลย
ตอนนี้น้ำเริ่มทรงตัวบ้างแล้วคาดว่าถ้า

แต่ถ้าฝนตกมาซ้ำอีกแน่นอนน้ำจะเพิ่มหนุนสูงอีก
จะต้องเฝ้าระวังติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ
ที่จังหวัดเลยก็เดือดร้อนกันอย่างหนักนะคะ
สองอำเภอหลักสำหรับเลยเนี่ยนะ
ก็คืออำเภอเชียงคานกับอำเภอภูหลวงค่ะ
อำเภอเชียงคานหนักสุดบริเวณตำบลจอมศรี
ชาวบ้านเดือดร้อนจำนวนมากหลังจากที่เกิดฝนตกหนัก
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากลงสู่ลำห้วยหินซา
แล้วมันเอ่อล้นเข้าไปท่วมนาข้าว
ไปท่วมบ้านเรือนประชาชนในสี่หมู่บ้าน
ตอนนี้ชาวบ้านในท้องที่เนี่ยนะคะ
รายงานมาบอกว่าระดับน้ำสูงกว่าครึ่งเมตรค่ะคุณ
เจ้าหน้าที่กันก็ต้องเร่งช่วยเหลือชาวบ้านในเบื้องต้น
แต่เคราะห์ดีมากนะคะจุดนี้ไม่มีรายงานผู้ที่เสียชีวิต
ส่วนที่อำเภอภูหลวงฝนตกหนักมาหลายวันแล้วค่ะ
เป็นเหตุให้น้ำป่าไหลไปท่วมบ้านเรือนประชาชน

ขนย้ายเข้าสอกของไปไว้ที่สูงก่อนนะคะ
คือน้ำท่วมสูงที่ที่จุดนี้สักประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร

ขอนแก่นก็ยังคงอ่วมเหมือนเดิมเลยนะคะ
ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในโรงเรียนการศึกษาพิเศษ
คนตาบอดขอนแก่นเมื่อวานนี้กันหน่อยคุณผู้ชมดูสภาพสิ
น้ำมันท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรเลยค่ะ
รถยนต์ขนาดเล็กไม่สามารถผ่านเข้าออกได้
ต้องใช้เรือท้องแบนหรือรถขนาดใหญ่เท่านั้นนะคะ
ในการที่จะรับส่งคณะครูแล้วก็ผู้ปกครอง

ทันทีที่มีประกาศหยุดเรียนอย่างไม่มีกำหนดนะคะ
บรรดาผู้ปกครองเขาก็ต้องรีบเดินทางมารับลูกหลานกลับบ้านทันที
ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดกันนะคะ
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนประจำ
เปิดสอนตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงมหกเลย
ปัจจุบันมีนักเรียนอยู่ทั้งหมด เก้าสิบสี่ คนค่ะ
ไปดูในพื้นที่ภาคเหนือกันด้วยครับ

หลังฝนตกหนักสะสมบนเทือกเขา
แล้วก็ในพื้นที่ส่งผลให้มวลน้ำป่าไหลหลาก
เข้าไปท่วมบ้านเรือนเกือบหนึ่งพันหลังคาเรือน
น้ำสูง หนึ่งถึงสอง เมตรต่อเนื่องเป็นวันที่สามนะครับ
ทำให้โรงเรียนหลายแห่งต้องประกาศปิดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราว
เพราะว่าโรงเรียนเองรวมทั้งเส้นทางคมนาคมเองจากบ้านไปโรงเรียน
ก็ยังมีน้ำท่วมสูงนะครับ

ด้านเจ้าหน้าที่นำเข้ากล่องพร้อมกับน้ำดื่มไป
จ่ายให้กับผู้ประสบภัยเวลาสามเวลาเลยครับ
เช้ากลางวันเย็นก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
ตอนนี้ยังมีพื้นที่ได้รับผลกระทบรวม ห้า อำเภอ สิบเอ็ด ตำบล แปดสิบ หมู่บ้าน
ได้แก่อำเภอทัพคร้ออำเภอศักดิ์เหล็กอำเภอวังทรายภูล
อำเภอบางบุญนาคแล้วก็อำเภอสามงามนะครับ
ทีนี้มาดูที่จังหวัดลำปางลำปางเนี่ยหนักเลยนะคะคุณเห็นไหมโอ้โหคุณคะดินสไลด์ลงมาแบบนี้ค่ะเพราะว่าฝนเนี่ยมันตกต่อเนื่องหลายวันดินเนี่ยมันรับน้ำมันอุ้มน้ำไม่ไหวเนี่ยสุดท้าย
กลายเป็นภาพนี้ค่ะดินสไลด์ลงมาปิดทับเส้นทางการจราจรนะคะ
รถเองก็ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
จุดที่ดินปิดทับเนี่ยนะคะก็คือถนนสายลำปางเด่นชัย
บริเวณช่องเขาขาดถนนผาลาดตำบลพระบาทอำเภอเมืองค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนะตอนที่เกิดเหตุดินสไลด์
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการปิดช่องการจราจรหนึ่งช่องทาง
รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
เจ้าหน้าที่ห้ามรถทุกชนิดสัญจรบริเวณนี้
แล้วก็มีการเร่งเคลียร์พื้นที่เป็นการด่วน
ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งวันนะกว่าจะแล้วเสร็จ
สาเหตุก็อย่างที่บอกไปฝนตกแล้วดินมันรับน้ำไม่ไหวไง
มันก็เลยกลายเป็นภาพนี้มาเนี่ยนะคะ
ปิดท้ายกันที่คลิปวิดีโอภาพเหตุการณ์สะพานขาดค่ะ

ทึกภาพเอาไว้เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนนี่แหละบอกว่า
จุดเกิดเหตุคือสะพานบ้านนาจารย์ร่วมใจในตำบลดงเย็น
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารคุณดู
สะพานนี้ไหลไปตามน้ำแล้วอะค่ะ
อิทธิพลของพายุโพดุลที่พัดผ่านพื้นที่มุกดาหาร
ช่วงสามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะโอ้โห
ฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร

น้ำมันก็ล้นตลิ่งจากลำห้วยสาขาต่าง
น้ำป่าไหลหลากมาสมทบอีก
กัดซ้อถนนจนได้รับความเสียหาย

มันขาดอย่างกับเป็นกระดาษแน่ อืม อ่า
คุณผู้ชมคะตอนนี้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบ
ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเลยนะคะ
หนักก็จะเป็นเหนือกับอีสาน